ต้องบอกว่าตอนนี้ในทวิตเตอร์ขึ้นมาเป็นเทรนด์อันดับหนึ่ง
เพราะว่าประชาชนแห่กันร่วมกันรีทวิตในการ
แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ต้องสูญเสีย คนเป็นจำนวนมาก
รวมทั้งให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
รวมทั้งมีหลายพื้นที่ครับร่วมกันไปบริจาคเลือด
หลังจากทราบข่าวว่าโรงพยาบาลต้องการเลือดทุกกรุ๊ปอีกจำนวนมาก
เพื่อเอาไปช่วยเหลือคนที่บาดเจ็บและยังคงอยู่ที่โรงพยาบาล
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมในพื้นที่ก็สามารถไปร่วมกันบริจักษ์เลือดได้
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลที่รักษาก็ไปจุดอื่น
เดี๋ยวจะมีการส่งต่อไปให้กับโรงพยาบาลที่ต้องการใช้เลือด

ผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ร่วม สิบสอง คน นะ สิบสอง รายด้วยกันนะคะสิบสองรายนะ ครับ
ก็มาจากเหตุการณ์ถูกยิงถูกกราดยิงนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ในที่ที่มีความเคลื่อนไหวหลักใหญ่ก็จะมีสามจุด
โรงพยาบาลจุดหนึ่งซึ่งเป็นที่ที่พาผู้บาดเจ็บไป
ที่เกิดเหตุตรงนั้นก็จะเป็นญาติของผู้เสียชีวิต
ที่ไปรอดูความเคลื่อนไหวแล้วก็ไปรอรับร่างด้วย
อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นบ้านของผู้ที่ก่อเหตุ
ซึ่งในตอนสุดท้ายหลังจากก่อเหตุแล้วก็ขับรถหนีออกมา
ไปก่อเหตุรายทางสุดท้ายคนร้ายก็ไปจบชีวิตที่บ้านของตัวเองนะคะ
ยิงตัวเองยิงภรรยายิงลูกเสียชีวิตอยู่ที่นั่นสามศพด้วยกันนะคะ
เราจะไปดูความเคลื่อนไหวที่บ้านของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นค่ะคุณบุตรสิริปัญญาพรนะคะ
สวัสดีค่ะคุณบุตรค่ะ ครับ สวัสดีครับ ครับ
เชิญค่ะคุณบุตรค่ะมีความเคลื่อนไหวอะไรที่นั่นบ้างคะ
จากเหตุการณ์ที่มีคนร้ายกาดยิงเบื้องต้น
ทราบว่าเป็นสิบตำรวจเอกปัญญา
นะครับ นามสกุลลำลาบเป็นอดีตตำรวจอยู่สพนากลาง
นะครับ ซึ่ง เกษียณไปแล้ว ก็คือวันนี้มารับลูกชายนะครับ ที่โรงเรียน โรงเรียนเด็กเล็ก หลังอบตอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางนะครับ ค่ะ
จากนั้นแล้วไม่ไม่ทราบด้วยสาเหตุอะไรชักอาวุธปืนสั้นคาดว่าเป็นขนาดเก้ามอมอ
จ่อยิง ครูครูเด็กเล็ก หนึ่งคนแล้วก็เด็กเล็กอีกหนึ่งคนเสียชีวิตที่หน้าศูนย์เด็กเล็ก
ของศพนะครับจากนั้นก็เดินถือปืนขนาดเก้ามอมอเดินเข้าไปในศูนย์เด็กเล็ก
พอดีมีเจ้าหน้าที่ครูคนหนึ่งเข้าไปห้ามแต่แกไม่ฟังนะครับก็เลยเข้าไปในศูนย์เด็กเล็กแล้วก็กาดจริง
ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเท่าที่ทราบเนี่ยมีเด็กทั้งหมดที่กำลังนอนแล้วก็เล่นอยู่ในศูนย์เด็กเล็กนะครับ
ที่โดนยิงเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยยี่สิบห้ารายเป็นเด็กชายสิบเก้าเด็กหญิงสามนะครับรวมเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
มีผู้ใหญ่สองแล้วก็รวมเสียชีวิตทั้งหมดยี่สิบสี่รายนะครับ แล้วก็ที่หน้าอบตอุทัยนี่อีกสองสองราย
แล้วก็หลังจากที่คนร้ายก่อเหตุแล้วได้ขับรถโตโยต้ากระบะวีโก้ สีขาวสี่ประตูนะหลบหนีมาที่บ้านท่าอุทัย
นะครับ ขับออกมาจากอบตได้ประมาณสักหนึ่งกมเห็น รถมอไซค์ขับขี่มา
ขับเข้าไปชนเลยครับครับชนจนกระเด็นจากนั้นก็ใช้ปืนขนาดเก้ามอมอ
มาชนกับชาวบ้านเป็นผู้หญิงยังไม่ทราบชื่ออายุ
ที่เดินอยู่ริมถนนจากนั้นก็ชนเข้าไปแล้วก็ใช้มีด
ฟันเข้าไปข้างหลังอีกหนึ่งก็เสียชีวิตเพิ่ม
จากนั้นผู้ก่อเหตุได้เข้าไปที่บ้านนะครับเป็นคุ้มสาม
คุมสามตำบล ตำบลอุทัยอะนะครับ เข้าไปจากปาก
ซอยนี้เข้าไปประมาณห้าร้อยเมตร ครับ บ้านผู้ก่อเหตุเป็นบ้านไม้
กึ่งไม้กึ่งปูนอ่าชั้นเดียวจากนั้นได้ก่อเหตุอ่าก่อนก่อนจะถึงเข้าบ้าน
มีชาวบ้านขับรถมอไซค์เป็นผู้หญิงนะครับไม่ทราบชื่ออายุ
ขับมอไซค์ออกมาจากซอย ก็ ก่อเหตุขับรถชนแล้วก็ใช้ปืนยิงเข้าไปหนึ่งนัด
แล้วก็เข้าไปอีกประมาณสักร้อยเมตรก็เจอชาวบ้านอีกหนึ่งราย เป็นผู้หญิงเหมือนกันขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมา
ก็ชนแล้วก็จ่อยิงไปอีกหนึ่งอีกหนึ่งลายจากนั้นมีชาวบ้านเป็นชายอีกหนึ่งลาย
ขับขี่ออกมาจากซอยก็ชนแล้วก็จ่อยิงเข้าไปอีกหนึ่งนัด
ก็เท่ากับว่าในซอยบ้านคุ้มสามนี่นะครับจะมีผู้เสียชีวิตในเบื้องต้นเนี่ย
สามลาย ค่ะ จากนั้นคนร้ายเข้าไปในบ้านนะครับ ใช้อาวุธจ่อยิงภรรยาตัวเองจนเสียชีวิต
และลูกชายอายุประมาณสามถึงสี่ปี แล้วก็ใช้ปืนจ่อขมับตัวเอง ครับ
ขมับขวาจนเสียชีวิตนะก่อนที่จะยิงครอบครัวนี้ได้เผารถวีโก้
สี่ประตูจนไหม้เลยนะครับจอดอยู่ที่หน้าบ้าน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจกั้นพื้นที่ไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปครับ
ครับตอนนี้คุณบุตรยังอยู่บ้านของผู้ก่อเหตุอยู่ใช่ไหมครับ
ที่หน้าบ้านใช่ไหมครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่จากหลายหลายส่วนนะครับ กำลังกั้นพื้นที่ไม่ให้คนที่เกี่ยวข้องเข้าไปนะครับ
ในซอยนี้เฉพาะอย่างเดียวกับปากซอยที่ออกมาเนี่ยเบื้องต้นหกศพ
รวมเบื้องต้นทั้งหมดที่รับได้รับรายงานอย่างไม่เป็นทางการนะครับเฉพาะผู้เสียชีวิตทั้งเด็กผู้ใหญ่
สามสิบแปดศพครับ ครับตอนตอนนี้ภายในบ้านผู้ก่อเหตุเนี่ย
ตำรวจได้มีการนำศพของผู้ก่อเหตุรวมทั้งภรรยากับลูกได้ออกมาหรือยังครับ
ยังครับอ่าทั้งทั้งสองที่ฮะที่อบตที่ศูนย์เด็กเล็กกับที่บ้านของคนร้ายนี่ยังไม่มีการอ่า
ลำเลียงศพอะไรออกไปเลยนะครับ อยู่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่จากส่วนกลางที่กรุงเทพมา
เห็นบอกว่า จะรองพบตรจะเดินทางมาที่เกิดเหตุด้วยตนเองครับ
คาดว่าจะคงจะใช้เวลาจนจนถึงค่ำคืนที่จะสามารถลำเลียงศพทั้งหมดสามสิบแปดศพนี้ออกไปได้
ค่ะค่ะคุณบุตรคะได้คุยกับคนที่อยู่ในระแวกนั้นบ้างไหมคะว่า
พฤติกรรมของผู้ก่อเหตุตอนที่อยู่ที่บ้านหรือพฤติกรรมที่เขามีกับเพื่อนบ้านเนี่ย
เขาเป็นยังไงบ้างอะค่ะ อ่าในเบื้องต้นนี้ยังยังไม่มีใครทราบนะครับ
เพราะว่าในระแวกบ้านเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวอยู่ในสวนนะครับบ้านข้างเคียงนี่จะไม่มีใครอยู่เลย
แต่มีชาวบ้าน พี่วินยูผิวดำนะครับซึ่งแกเห็นเหตุการณ์อยู่
อยากจะให้ทางคุยกับพี่วินยูหน่อยครับ ฮัลโหล ครับพี่วินยูสวัสดี ครับค่ะคุณวินยูค่ะ
ครับพี่วินยูช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับมันเป็นยังไงครับ
ก็เห็นผมคือเห็นตั้งแต่เห็นตอนแต่ช่วงเขาเขาย้อนรถกลับมาพุ่งชนคนอย่างนี้ครับ
ครับอันนั้นเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ มีหลายคนครับเขาก็เริ่มคุยคุยกันยืนคุยกันเรื่องว่ามีคนโดนยิงอยู่ข้างในนะครับ
เขายิงคนนี้ก่อนยิงคนที่อยู่หน้าโรงกองน้ำข้างในนี่ก่อน ครับ ตอนที่ยิงนี่พี่เห็นไหม
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่เสียงเสียงปั้งปั้งสอง
ค่ะ ครับ อันนี้คือเบื้องต้นของอ่าคุณวินยูนะครับ เจ้าของบ้านที่อยู่หน้าบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ค่ะค่ะ ครับตอนนี้บรรยากาศรอบบ้านผู้ผู้ก่อเหตุเป็นยังไงบ้างครับคุณบุตรครับ
มีชาวบ้านไปมุงดูหรือว่ามีคนมาสังเกตการณ์ยังไงบ้างไหมครับ ครับตอนนี้มีชาวบ้านที่ทราบข่าว
เฉพาะในซอยที่คุ้มสามเนี่ยนะครับประดู่รังสรรค์เนี่ยมีชาวบ้าน กว่าร้อยคนนะครับ
กำลังมุงดูอยู่นะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่ที่ห่างจากจุดที่มุงดู
เข้าไปอีกประมาณห้าสิบเมตรเพราะมีเจ้าหน้าที่กั้นกั้นทั้งหมดเลยครับ
ทุกซอกซอยไม่ให้เข้าไปคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปเด็ดขาด ครับ ค่ะค่ะ
อะก็คงจะเป็นช่วงเวลาการทำงานของตำรวจนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณบุตรคะ ครับ
ค่ะเดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรยังไงก็รายงานเข้ามาเพิ่ม เติมนะคะใช่ ครับ
เบื้องต้นเนี่ยบ้านบ้านผู้ก่อเหตุเนี่ยคือเป็นเส้นทางที่เข้าไปในสวน
ก็คือเป็นโดดโดดอยู่หลังเดียวแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยจะมีบ้านของประชาชน
เรียกว่าคุ้มสามคือจุดที่บ้านของผู้ก่อเหตุเขาอยู่คุ้มสามอืม
ระหว่างทางก่อนถึงบ้านก็มีการชนชาวบ้านไปก่อนแล้วแล้วก็ขับรถเข้าไปที่บ้าน
เผารถของตัวเองแล้วก็เข้าไปในบ้านของตัวเองยิงลูกยิงเมีย
แล้วก็ยิงตัวเองเสียชีวิตรวมกันสามศพในบ้านหลังนั้น